จะน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ก็คือเพลงนี้อัดมานานแล้ว แล้วก็เป็นเพลงที่สามเป็นเป็นซิงเกิลที่สี่
ในอัลบั้มนี้ที่ได้ฟังกันต่อจากเพลงชุดวิวารักอยู่แล้วก็
เพลงลมครับเพลงนี้จะขยับจังหวะขึ้นมาจะเป็นเพลงที่มันเต้นได้
ก็จะมีสีสันของดนตรีที่มันเป็นแบบเสียงกลองไฟฟ้าที่แบบเป็นยุค แปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับเพลงนี้ความพิเศษนะครับก็น่าจะเป็นอย่างแรกก็น่าจะเป็นแขกรับเชิญที่มา
เป็น guest มาร้อง duet กันนะครับ ก็ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะเอาใครมาร้องดีอยากได้นักร้องผู้หญิง
ก็เลยนึกถึงผู้หญิงที่แบบใครจะมาเป็นสีสันดี
ก็เลยมองหาแบบ ตอนแรกจะเป็นนักร้องครับ
แต่ว่าลองมองหาดาราดีกว่าอยากอยากให้คนเซอร์ไพรส์ว่า
เฮ้ยมาร้องเพลงได้ด้วยหรืออะไรเงี้ยครับ
ก็เลยไปเจอน้องใหม่ดาวิกา
ซึ่งน้องใหม่ดาวิกาเนี่ยก็ผมก็เห็นตามงานอีเวนต์ครับ
เขาก็ร้องเพลงเฮ้ยร้องเพลงใช้ได้ร้องเพลงเพราะอยู่
แล้วบังเอิญตอนแรกก็ไม่ได้กะว่าเขาจะมาร้องให้เราหรอก
เพราะว่าเขาเป็นใหม่ดาวิกาใช่ไหม
แต่ทีนี้ก็ด้วยความที่น้องทีเจสเซตเตอร์ครับ
เขาเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับน้องกล้าว
ที่เป็นผู้จัดการใหม่ ทีนี้ผมก็สนิทกับที

ก็แบบเฮ้ยผมรู้จักน้องเก้าอะไรเงี้ยลองคุยกันไหม
ผมก็เลยลองคุย ถามเขาดูว่าสนใจไหม
ก็เลยเป็นที่มาครับที่ได้ใหม่ดาวิกามาร้องใน track นี้ โอ้เพียงหัวใจสั่งไว้ ไม่ต้องถามมากมายให้ฉันมั่นใจ เพราะทุกทีที่หลับตา
น้องใหม่ก็เป็นคนที่คือเห็นเห็นมาก่อนแล้วครับว่า
เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายไม่ใช่แค่การแสดงเท่านั้น
แล้วก็ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือว่าจะเป็นการเต้น
ซึ่งเต้นเก่งมากผมก็เลยว่าโอ้โหเพลงนี้แบบ
ถ้าพอน้องใหม่มาน้องใหม่มาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเติมเต็มเพลงมากๆ
วันที่อัดเสียงก็สนุกเป็นบรรยากาศที่สนุกมากเนาะ
ก็มีความตั้งใจครับแล้วก็ สามารถสื่อสื่ออารมณ์ของเพลงออกมาได้น่ารักแบบ
ได้สมกับสมกับเพลงที่ทำไว้ ก็รู้สึกดีครับ แล้วก็ดีใจ
แล้วก็ผมก็เลยคิด part หลาย ๆ part ให้รู้สึกว่า
ไม่ได้มาแค่ช่วงสั้นแล้วก็หายไป
ก็เลยดีไซน์ร้องให้แบบร้องให้มีเสียงแบบน่ารักอยู่ทั้งเพลง
จะคอยแทรกมาเลยเป็นระยะระยะตลอดครับ
ก็ถ้าคนฟังทั้งเพลงเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเขาตลอดทั้งเพลง
ปีนี้ก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับเพลงครับ
ใครที่ได้ฟังเพลงนี้ก็มันมีความสนุกมีความน่ารัก
แล้วก็มีเนื้อหาที่น่ารักเป็นข้อคิดเล็กน้อยๆซ่อนอยู่ด้วย
อะไรเงี้ยครับดังนั้นก็ใครที่ได้ฟังนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะจับพลังงานที่มันเป็นความแบบ สนุก
เป็นความฟังแล้วแบบอยากจะยิ้มตามอะไร
ครับ ขอซ้อมเต้นก่อน เออคล้าย

แม่แม่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ตีไหล่เบาอย่างนี้นะ ไม่น่าถาม

บ้างนะเล่นละครเล่นหนังร้องเพลง

เกิดมาเพื่อเป็นแบบซุปตาอะไรอย่างนี้
หนึ่งบ้างเนี่ย เออนะคะ พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
มีแบบการเติบโตขึ้นในทุกเพลงที่เราเห็นกันมา
เพลงนี้ก็เป็นสไตล์ของพี่หนึ่งที่ชอบเหมือนกันนะ